อันนี้เรื่องของน้ำท่วมโอเคเข้าใจว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันต้องเดือดร้อน

คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้เป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงซึ่งเป็นหมาเหมือนกัน
หมาจรจัดเนี่ยเราจะเห็นอยู่ทั่วทุกพื้นที่จริงๆครับ
บางคนไม่เลี้ยงแล้วก็เอาไปปล่อยตามวัด
อันเนี้ยแน่นอนว่าก็คงเป็นคนเอามาปล่อยเต็มไปหมดแถวๆตลาดแห่งนี้ที่จังหวัดระยอง
จนกลายเป็นว่ามีคนเขาพูดกันว่ามีคุณยายท่านหนึ่งอายุเยอะแล้วนะคุณ หกสิบเก้า ปี
แต่ซื้ออาหารเลี้ยงหมาจรจัดมานานกว่า สิบแปด ปี
ซึ่งก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือด้วยนะคะ
คือหลังจากเรารู้เรื่องนี้มาผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปที่ไหนที่ตลาดชื่อว่าตลาดผาสุก
อยู่ที่สี่แยกประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ก็จะมีร้านกาแฟเล็กที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่อยู่ในตลาด
คุณยายคนนี้ชื่อนางธรรมกรแซ่ตั้นอายุหกสิบเก้าปี
โอ้โหข้าวเป็นถังเลยเนอะ ใช่แล้วเป็นถังนี่จริงๆไม่พอนะ
คือยายก็บอกว่าเนี่ยคือคลุกข้าวเป็นถังแบบนี้เสร็จเดี๋ยว
ต้องเอาไปผสมกับอาหารเม็ดให้มันเยอะเข้าไปอีก
เพราะปกติมันไม่พอหมามีห้าสิบหกสิบตัว
ยายเนี่ยกำลังผสมอาหารหมาทั้งข้าวสวยโครงไก่ต้มอาหารเม็ดลงในถังสีใบใหญ่แบบนี้ค่ะ
จะเตรียมเอาไปให้น้องหมาตามจุดต่างในพื้นที่ใกล้เคียง

ยายเล่าแบบนี้ว่ายายทำแบบนี้มาทุกวันนาน สิบแปด ปีแล้ว
เอายายนานขนาดนี้เนี่ยโหเกือบยี่สิบปียาวตังมาจาก ไหน นักหนา เรา ก็เลยเก็บ
ยายบอกโอ้ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะขายกาแฟนั่นแหละ
ก็เอาเงินที่เป็นรายได้จากการขายกาแฟในแต่ละวันนะคะ
เอามาซื้ออาหารไปเลี้ยงหมาจรจัด
ก็แบบนี้แหละเอาอาหารแต่ละอย่างมาผสม
แต่ละวันต้องใช้จ่ายเงินค่าอาหารหมาไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทต่อวันนะคุณ
แล้วทำแบบนี้ทุกวันค่ะ
แล้วตอนนี้ขายไม่ค่อยดีบางวันไม่มีกำไรเลย
ที่จะเหลือไปซื้อค่าอาหารหมาด้วยลองฟังเสียงคุณยายค่ะ
แกเป็นคนรักหมาจริงนะคะ
คือแกเป็นคนรักสัตว์แล้วก็ค่อนข้างจะใจบุญมีเมตตา
ถึงขั้นคงจะมีคนแถวนั้นรู้

แล้วก็เลยเอาหมาเนี่ยไปทิ้งไว้หน้าบ้านแกก็มี
ใช่ไปทิ้งไว้ที่รั้วหน้าบ้าน
ซึ่งบางตัวก็ป่วยเป็นขี้เลื้อนบ้าง
ก็เลยต้องเอาเข้าบ้านไปให้ยารักษามันให้อาหารมันกิน
แล้วยังไม่รวมกับหมาตามจุดต่างที่อยู่ระแวกตรงนี้คุณ
ที่เอาไปเลี้ยงเอาอาหารไปให้เนี่ยเขาบอกแปดจุดด้วยกันนะ
บางจุดเนี่ยต้องเดินเข้าไปในป่าแล้วเอาไปให้ด้วยนะคะ
เนี่ยที่สำคัญคุณรู้ไหมว่ายายบอกเนี่ย
คือผู้สื่อข่าวของเราไปสังเกต สังเกตว่าพอคุณยายธรรมกรไปถึงปุ๊บครับ
หมามันรู้อะ มันจะวิ่งเข้ามากระดิกหางด้วยความดีใจ อืม
แล้วจะรีบเข้ามากินอาหารแล้วไม่มีตัวไหนดุเลยนะ
แล้วยายจำชื่อหมาได้เกือบทุกตัว เรียกปุ๊บมาปั๊บเรียกปุ๊บมาปั๊บนะคะ โอ้
คุณยายบอกขอได้ไหมตอนนี้ลำบากเหมือนกัน
วอนอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหน่อยทำหมันให้น้องหมาเหล่านี้ด้วย
มันจะได้ไม่เพิ่มจำนวนไปมากกว่านี้แล้วท่านใดถ้าอยากต้องการช่วยเหลือนะคะ
คุณยายก็โอนเงินไปได้ตามข้อความที่เราขึ้นเอาไว้นะคะ
หรือบางคนถ้าอยู่ในพื้นที่ คุณจะเอาอาหารหมาไปส่งให้คุณยายก็ได้นะ ครับ
ไปหาคุณยายธรรมกรได้ที่ตลาดผาสุกค่ะที่จังหวัดระยอง
โทรไปสอบถามก็ได้เราขึ้นเบอร์ให้แล้วค่ะ อืม
หรืออีกด้านหนึ่งก็คงต้องดูครับว่าจะควบคุมประชากรน้องหมาเขายังไงถูกไหมฮะ
อันนี้สำคัญ เพราะว่าหมาจรเองบางทีบางตัวถ้ามันดุจริงๆเนี่ย
เดี๋ยวมันก็จะสร้างปัญหามาให้แล้วก็กลัวเดี๋ยวคุณยายจะเดือดร้อนไง
เขามาไล่บี้ว่าใครเป็นคนเลี้ยงใครคนดูแล
ถ้าให้อาหารก็จะกลายเป็นว่าก็นี่ถือเป็นเจ้าของไหม

เผื่อช่วยคุณยายได้ช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมผมค่ะ